คุณผู้ชมคะไปดูอีกหนึ่งเหตุค่ะ
บางทีขี่มอเตอร์ไซค์คนเดียวเราก็ไม่รู้หรอกว่ามิจฉาชีพมันจะเข้ามาตอนไหน
คราวนี้มิจฉาชีพขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบข้าง
แล้วก็ถีบมอเตอร์ไซค์ของผู้เสียหายให้ล้ม

แต่ว่าเธอมีการตะโกนร้องขอความช่วยเหลือค่ะ
โดยเรื่องราวนี้เดี๋ยวไปฟังเธอเล่าเหตุการณ์ให้ฟังก่อนนะคะ

ถีบพอรถล้มมันก็ร้องจะเอาโทรศัพท์
ก็บอกว่าไม่ได้เอามาเพิ่งไปตลาดมา
แล้วก็จับกระเป๋าจะเอาไปให้ได้
พอดีร้องคนชั่วก็ไปเลย
นี่แหละค่ะคือเธอก็เล่าให้ฟัง
ก็คือนางสุภาพรอุ่นละไม้นะคะ

เล่าให้ฟังบอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์

ทีนี้มาถึงในหมู่บ้านที่หมู่ห้าตำบลสาลาแดง

ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งลักษณะผอมสูง

แล้วก็ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนนะคะประกบด้านข้างรถของเธอ
หลังจากนั้นใช้เท้าถีบ
มอเตอร์ไซค์ของเธอจนล้มแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ

เป็นแผลถลอกเป็นแผลแตกแบบนี้นะคะ
หลังจากนั้นคนร้ายก็จอดรถนะ

แล้วเอามือมาจับมาคลำกระเป๋ากางเกง
คือถามหาเงินถามหาโทรศัพท์

ใช่ข่มขู่เธอด้วยนะบอกว่าถ้าเกิดว่าขัดขืนเนี่ยนะเดี๋ยวจะทำร้าย

คือเธอบอกว่าตะโกนดังมากร้องจนสุดเสียงเลย

รีบขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปโดยที่ยังไม่ได้ได้ทรัพย์สินอะไรเลยนะคะ
หลังจากนั้นชาวบ้านผ่านมาเห็นพอดีก็มาช่วยเหลือ
รวมถึงมีการแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เดินทางมาตรวจสอบแล้วเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำตัวเธอไปปฐมพยาบาลไปรักษาต่อนะคะ
ส่วนตำรวจสถานีตำรวจภูทรเมืองอ่างทองเนี่ย
ก็ได้วิทยุเพื่อสกัดจับคนร้ายตามรูปภัณฑ์สันธารที่ผู้เสียหายบอกเอาไว้

ทีนี้ตำรวจเขาก็ต้องไปตรวจหาจากกล้องวงจรปิด
ต้องไปสอบถามจากพยานบุคคล
จะได้ติดตามตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะคะ